วันที่หนึ่งอย่างที่บอกมาส่องเลขกันดีกว่า
พาคนที่โชคดีหลายต่อหลายงวดเอามาบอกคุณผู้ชมกันอีกนะคะ
สำหรับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยโอ้ถือเป็นพัดเลยนะ
นั่นที่เห็นอยู่คุณค่ะลอตเตอรี่จ้า
อองตองนะคะ แข่งกับลอตเตอรี่เลย อองตองแบบผ่องใสไง ภาษาอีสาน แปลว่าอะไรอะ อ๋อ พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกว่าเขามีเลขเด็ดบนลอตเตอรี่มาอวด
แฟนคลับผ่านเฟซบุ๊กอีกแล้วนะคะมีเลขอะไรเราไม่พูดคุณผู้ชมดูกันเอาเองแล้วกันค่ะนะฮะแต่ที่เด็ดที่สุดก็เห็นจะเป็นแคปชั่น
พี่แกบอกว่าทุกวันที่๑และวันที่๑๖
ผมจะสนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลไม่เคยขาด
อย่าว่าเขามอมเมานะโตกันแล้วนะ
เข้าใจนะพวกโลกสวย
จะซื้อตามก็ซื้อไม่อยากซื้อก็อย่ามาโหลกสวยด่าผมนะจ๊ะ
ผมชอบของผมคุณโลกสวยก็ไปไกล
โลกสวยในเฟสของผมผมขอบอก
ก็ข้อความดังกล่าวก็น่าจะเกิดขึ้นจากหลายต่อหลายงวดบนที่ผ่านมาแหละ
คือถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็มีคนคอมเมนต์ว่า
ตัวเองเป็นคนดังเอามาอย่างนี้มาโชว์แบบนี้เดี๋ยว
แบบเป็นการมอมเมาคนอื่นหรือเปล่า

ว่าก็ซื้อหาอะไรก็พิจารณาด้วยว่าตัวเองเดือดร้อนไหม
แต่อันนี้เป็นความสุขของเขาแล้วเขาก็ไม่เดือดร้อนนั่นเองนะจ๊ะ